คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องการเดินทางกันหน่อยละกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าจะกลับภูมิลำเนากันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
สภาพการจราจรถนนแต่ละสายนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นวันแรกของเจ็ดวันอันตรายด้วย

ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเส้นทางการจราจรหน่อยโดยเฉพาะเส้นทางสู่ภาคเหนือนะคะ
ถนนสายเอเชียค่ะตรวจสอบสภาพเช้านี้เนี่ยเห็นไหม
ยังคงโล่งนะรถยังทำความเร็วได้คุณทัศนัย
วิ่งตรงนี้ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังได้อยู่ค่ะ
มุ่งหน้าสระบุรีเนี่ยก็ยังทำความเร็วได้พอกันนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นนี้น่าจะมีคนเดินทางออกต่างจังหวัดกันต่อเนื่อง

ขยับไปต่อที่นครสวรรค์นะครับคุณผู้ชม
การจราจรตรวจสอบต่อเนื่องไปเมื่อเช้าครับ
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็คือเส้นทางนครสวรรค์พิศนุโลกแล้วก็ทางเลี่ยงเมืองสายหนึ่งสอง
การจราจรก็ไม่ได้หนาแน่นมากนะครับนี่สะพานเดชาติวงศ์เองก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่
จริงแล้วตรงนี้เนี่ยทุกเทศกาลก็จะมีปัญหานะครับแต่ว่าก็ยังคล่องตัวไหลลื่นไปได้
ตำรวจจราจรนครสวรรค์เขาใช้มาตรการควบคุมสัญญาณไฟจราจรแบบอัตโนมัติแต่ถ้ารถเยอะหนาแน่นก็จะควบคุมด้วยมือ
แทนนะฮะแล้วก็มีการปิดจุดกลับรถบางจุดเพื่อเร่งระบายรถขาขึ้นทางภาคเหนือให้สะดวกแล้วก็เร็วมากขึ้นครับ
พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติพรสวัสดิเทพสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการ
ตำรวจทางหลวงบอกนะครับว่าขาขึ้นตอนนี้ไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่แล้ว
เพราะประชาชนเริ่มทยอยไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้ว
แต่แนะนำแบบนี้ให้ใช้ทางเลี่ยงเมืองสายหนึ่งหนึ่งสองแทนไปยังภาคเหนือ
ไม่ต้องผ่านนครสวรรค์มันจะได้ไม่หนาแน่นไม่มาอัดกันอยู่ที่นครสวรรค์
รถจะได้ไม่ติดนะครับทีนี้ตามจุดพักรถตามปั๊มน้ำมันต่างต่าง
ที่ประชาชนเดินทางออกมาจากกรุงเทพแล้วแวะพักเยอะช่วงนี้
แนะนำคนที่จะขึ้นไปยังพิจิตรพิสุนุโลกเนี่ย
ถ้าเข้าเมืองให้เลยไปถึงสามแยกเวียงดอย
แล้วเลี้ยวขวาผ่านเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดไป
ตรงนั้นก็เลี่ยงรถติดได้แล้วก็สามารถจอดแวะพักได้เช่นเดียวกัน
ทีนี้ไปดูสายขึ้นสายอีสานกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงถนนมิตรภาพก็บรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

แต่ว่าก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยไม่ได้ติดขัดนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดตรงกลางดงมาถึงหน้าฟาร์มโชคชัยค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ซึ่งก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกอยู่
เดี๋ยวทั้งวันนี้จะมีคนทยอยเดินทางกลับมามากขึ้นเรื่อย
แล้วถ้าเกิดว่าการจราจรติดขัดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดเลน
ให้วิ่งย้อนสอนเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งเลนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมยังเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่อยู่ใช่ไหม
ทางคมนาคมบอกว่าขอความร่วมมือเลย
วันนี้ให้หยุดวิ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงสี่มกราคมปีหน้า
ยกเว้นพวกรถขนส่งสินค้าที่จำเป็น
พวกผืดผักผลไม้อาหารแห้งน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้

เมื่อช่วงเช้าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
โอ้โหนี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสำรวจการจราจร
ทางอากาศเลยคุณผู้ชมนะฮะคือก็ต้องสำรวจหน่อยนะ

ฟรีตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมยาวไปถึงเที่ยงคืนของวันที่สามมกราคม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บินเครื่องบินของกองบินตำรวจไปนะฮะดูภาพรวมของการจราจรเส้นทางที่ไปตั้งแต่วิภาวดีออกไปพหลโยธิน
ตรภาพเนี่ยนะฮะมอเตอร์เวย์สายเก้าบินดูในพื้นที่ของสระบุรีสีคิ้วโคราชเนี่ย
ผ่านจุดบริการประชาชนครองไผ่มิตรภาพออกไป
เส้นทางสายสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวด้วย
แล้วก็อำเภอนาดีของปราจีนบุรีด้วย
ก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
ข้าราชการคนทำงานในช่วงของปีใหม่
ท่านก็บอกว่าตั้งเป้าหมายนะตามนโยบายของท่านนายกนะ
ต้องทำให้ปีใหม่ปีนี้สะดวกและปลอดภัยที่สุด
แล้วปีใหม่ปีนี้ถือว่าปริมาณเส้นทางที่ใช้ในการสัญจรมันมีเยอะขึ้น
ในทั้งเส้นทางสายหลักเองก็ดี
มันมีทางขึ้นเนินลาดชันก็ดีก็ต้องตรวจสอบ
แล้วก็เรื่องของสถานีบริการน้ำมันต่างด้วย
รวมทั้งสั่งการให้กรมทางหลวงและหน่วยงานต่างจัด
ให้มันคล่องตัวมากขึ้นตรงไหนควรจะมีป้ายก็มีทางเลี่ยงทางลัดอะไรก็ว่ากันไปเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูเรื่องอุบัติเหตุด้วย
อย่างที่บอกพอวันนี้เริ่มเจ็ดวันอันตรายนี่นับเลยนะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โคราชเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชม
รถชนกันสนั่นหกคันรวดตายหนึ่งเจ็บอีกเจ็ด
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าค่ะ
ตรงช่วงกิโลเมตรที่ร้อยสิบสี่นะคะตรงโคราชมุ่งหน้าสระบุรี
กระบะเนี่ยขับมุ่งหน้าเข้าโคราชแล้วก็ปีนข้ามเกาะกลางมา

รถกระเด็นไปตกอยู่ร่องกลางถนนมีคนเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็ไปเจอกระบะดำอีกคันนึงถูกชนท้าย
หงายท้องอยู่กลางถนนแล้วก็มีรถยนต์ที่ถูกเฉียวชนอีกสามคัน
โอ้โหทรัพย์สินของกรมทางหลวงก็ได้รับความเสียหายนะ
ป้ายบอกจุดกลับรถเอ่ยแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดราย

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสูงเนิน
ทีนี้ยังสรุปไม่ได้ค่ะว่าอุบัติเหตุที่ชนสนั่นหกคันรวด
มันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เรียกสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดการจราจรได้ตามปกติแล้ว
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะคะ ใช่ครับ ในช่วงปีใหม่